หลังเนี่ยมันเริ่มมีเคสแบบนี้เพิ่มมากขึ้นคุณสุภัสราคือเหมือนไปรอตรวจคือตอนนี้คนคิวรอตรวจเยอะใช่ไหมคะ
ก็ไปรอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วมันอยู่กันหลายคนในจำนวนนั้นก็มีทั้งผู้ที่ติดเชื้อแล้ว

หรือยังไม่ติดก็มีบางเคสที่ติดจากการไปรอตรวจก็มี แต่ว่าเคสล่าสุดอันนี้ค่ะเป็นเคสนักศึกษาที่เชียงใหม่ ที่บอกว่าน้องอะไปตรวจแล้วทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าน้องติดเชื้อ ค่ะ
ก็เลยไปรักษารวมกับผู้ป่วยซึ่งจริงแล้วน้องไม่ได้ติดเชื้อแต่พอไปรักษาทีนี้ล่ะ ยังไงล่ะ
เสียงสูงเลยค่ะ ก็นั่นน่ะสิเอาเรื่องนี้เราตามให้นะคะเราได้พูดคุยกันกับน้องนักศึกษาคนนี้ด้วยนะคะน้องชื่อนางสาวธัญพรพินทิสืบอายุยี่สิบสองปีค่ะ
เธอก็คุยกับผู้สื่อข่าวของเราทางโทรศัพท์ บอกว่าเธอเนี่ยเป็นชาวลำปางแต่มาเรียนหนังสือที่จังหวัดเชียงใหม่ ทีนี้วันที่หนึ่งถึงหกเมษายนเธอไปเที่ยวที่ขอนแก่นค่ะ
จากนั้นเจ็ดเมษายนนั่งเครื่องมากรุงเทพมหานครแบบไปเช้าเย็นกลับซึ่งในวันนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเริ่มมีอาการปวดหัว
ก็เลยไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลประสาทจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ เก้า เมษายน
ตรวจเสร็จก็เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดลำปาง

สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โทรเข้ามาที่มือถือเธอ
สอบถามว่าใช่คุณธัญพรพินพิสืบไหมคะ
พอเช็คแล้วก็สอบสวนไทม์ไลน์ของเธอแล้วก็บอกเธอว่า

ประสานกับโรงพยาบาลศูนย์ลำปางให้มารับตัวเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลลำปาง
พร้อมกันกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายอื่น
เธอก็นอนไปสองคืนแล้วนอนอยู่ที่โรงพยาบาลไปสองคืนนะคะ
ตรวจประวัติดูเอ๊ะวันที่สิบสองเมษายนพยาบาลบอกว่า
พี่ตรวจประวัติแล้วเนี่ยไม่พบในชาร์จผู้ติดเชื้อเลยนะคะ
แล้วก็ย้ายน้องออกจากหอผู้ป่วยโควิด
แล้วบอกว่าเดี๋ยวให้ไปพักอีกห้องนึงย้ายไปตอนเที่ยงคืน
เช้าวันที่สิบสามเมษายนตรวจหาเชื้ออีกรอบนึงผลออกว่าไม่ติดเชื้อ
โรงพยาบาลก็เลยบอกว่าเอางั้นน้องออกจากโรงพยาบาลได้ค่ะ
ก็ออกจากโรงพยาบาลไปกักตัวที่บ้านต่อ
เธอบอกอ้าวเธองงมากตกลงเธอติดหรือไม่ติดล่ะ
เธอบอกว่าสสจคือสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โทรมา ทิ้งกลางเลย
บอกว่าเธอติดแล้วประสานโรงพยาบาลที่ลำปางให้เรียบร้อยให้

แต่โรงพยาบาลลำปางตรวจแล้วสองรอบไม่ติดนี่นะ
เธอเลยบอกเธองงมากแล้วแบบนี้คือจะยังไงอะ
แล้วตอนนี้ก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาแสดงความรับผิดชอบเลย
ถ้าเกิดสมมุติว่าเธอไปติดโควิดสิบเก้าจากความผิดพลาดครั้งนี้
มันจะเป็นยังไงเอาลองฟังเสียงที่น้องพูดคุยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีกันหน่อยนะคะ ขนาดแค่เวลาเราประกาศไทม์ไลน์อะแล้วคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้เราอะเขายังกลัวเราเลยอะแล้วนี่ลูกอยู่ห้องเดียวกับเขาอะ แม่ว่าลูกต้องรู้สึกยังไงอะคือเราก็ยอมจนไม่รู้จะยอมยังไงแล้วแล้วเขารับผิด
นี่ค่ะทางผู้สื่อข่าวเราก็ติดต่อไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
ถามข้อที่จริงว่าตกลงยังไงมันเกิดความผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ธารณสุขจังหวัดยอมรับนะคะว่าเรื่องที่น้องโพสต์เนี่ยเป็นเรื่องจริง
ตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ว่ามันไปผิดพลาดอะไรอย่างไรตรงไหน
แล้วเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงอีกครั้งภายในวันนี้ อ้าวรอฟังนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเชียงใหม่นะคะ เอาแค่ผู้ติดเชื้อวันนี้ของเชียงใหม่เท่านั้นนะ
แล้ว แล้วก็คาดว่าน่าจะมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก็ต้องมีการสั่งเพิ่มโรงพยาบาลสนามขนาด สี่ร้อย เตียง
แล้วก็ส่งทีมจิตแพทย์สวนปรุงเข้าไปเยียวยาสภาพจิตใจผู้ป่วยด้วย
เพราะว่าหลายคนเริ่มเครียด
อย่างน้องคนเมื่อสักครู่นี้ก็คือยังไม่ได้ติดหรอก
แต่เขาเครียดไปแล้วว่าโอ้โหแล้วนี่เมื่อกี้นี้เมื่อช่วงสองสามวันก่อนเนี่ย
ไปอยู่ร่วมกับผู้ป่วยตั้งกี่วันก็ไม่รู้
แล้วเธอกลายเป็นผู้เสี่ยงสูงแล้วเธอจะติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
และน้องก็เครียดที่บอกว่าพอกลับบ้านมาแล้วเนี่ย
ไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็กลัวว่าสรุปเธอติดหรือไม่ติด

เพราะว่าก็คือแต่เอาจริงคือพอเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็ต้องกักตัวอยู่บ้านนั่นแหละ

ทีนี้เรามาดูผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศ
คุณผู้ชมดูสถิติให้ดีนะคะ

วันเดียว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ราย
เป็นการติดเชื้อในประเทศนะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศเก้าราย
วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้า
ทุบสถิติมากที่สุดแล้ว
ในรอบเกือบสองปีที่ผ่านมา
ทำให้ขณะนี้ค่ะมีคนที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
และโรงพยาบาลสนามรวมทั้งหมด

พลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

พรุ่งนี้จะมีการประชุมกันนะคะว่า
จะมีมาตรการล็อกดาวน์บางพื้นที่ออกมาหรือไม่
พื้นที่ไหนที่อาจจะยังคงคำว่าอาจจะก่อนนะคะ
กรุงเทพและปริมณฑลเชียงใหม่ประจวบคีริขันธ์
และบางจังหวัดของภาคตะวันออกก็คือชนบุรีและพื้นที่พัทยานะคะ
แต่ยังคงต้องรอฟังจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก
พรุ่งนี้ประชุมและคาดว่าถ้าประชุมได้ข้อหารืออย่างไรแล้ว
น่าจะมีการประกาศในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้
หรือเช้าวันที่สิบหกถัดไปนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนถามตัวเองทุกวันเลย
หนึ่งเป็นหรือยังนะ

และสองฉันไปรู้จักกับคนนั้นมา
เขาไปรู้จักกับผู้ติดเชื้อมา

โศกกรทมแนะนำวิธีการสำรวจตัวเอง
เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงคุณผู้ชมตรวจสอบไปพร้อมกันนะคะ
อย่างแรกเลยกรณีที่คุณเนี่ย

เจอหนึ่งเจอหนึ่งนี่คือคุยกันใกล้หกฟุตเกินห้านาที
หรืออยู่ด้วยกันในที่อับอากาศเกินสิบห้านาที

มีการพูดคุยรถกันไอจามรถกัน
คุณเป็นผู้ป่วยขออภัยนะคะ
คุณเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของผู้

เอามือกำผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ
ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอันนี้ไปได้เลยนะไปตรวจนะ

ใช่ค่ะส่วนเจอสองคำว่าเจอสองคือ
คุณเคยเจอผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

แต่ไม่ได้คุยกันไม่อยู่ในที่อับอากาศ
ตรงนี้คุณเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทันทีนะ

นายเอเป็นผู้ป่วยโควิด๑๙
จำได้เมื่อวานเดินสวนกัน

รับประทานอาหารร้านเดียวกัน
แต่เขาอยู่ห่างออกไปสิบโต๊ะ

หรือแม้กระทั่งยังไงดีอยู่ในลิฟต์เหมือนกัน

ก็อาจจะยังเป็นผู้เสี่ยงต่ำอยู่นะคะ
เอาส่วนกรณีถัดไปนะคะกรณีที่คุณไปเจอผู้มีความผู้ที่เคยสัมผัสกับผู้ป่วยโค
ไม่ได้เป็นผู้ป่วยโดยตรงนะทีนี้ อันนี้คือไปเจอกับคนกลุ่มเสี่ยงสูงใช่ไหม ใช่

ไปเจอกับคนที่อาจจะเคยไปเที่ยวผับมา

คุณถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะ

ผู้ที่เคยสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด๑๙

ถือว่าอันนี้ไม่เสี่ยงเลย

ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเลย เดินผ่านกันนิดนึงอย่างเงี้ยไม่เสี่ยง

รักษาทันทีส่วนสัมผัสเสี่ยงต่ำ

และสังเกตอาการตลอดเวลา
หากมีอาการแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะขณะที่ผู้ไม่มีความเสี่ยงหรือผู้ที่เสี่ยงต่ำค่ะ
ไม่ต้องกักตัวแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ก็คือฉันไม่เสี่ยงฉันไม่ไปไหนฉันออกไปข้างนอกได้
ฉันคุยกับผู้คนได้ฉันไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ไม่ได้ค่ะ ต้องยกกาดสูงเอาไว้นะคะ ค่ะ
ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าฉันเสี่ยงสูงหรือฉันเสี่ยงต่ำ
เพราะฉันติดแล้วค่ะคนที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วตอนนี้เนี่ย
หลายคนอาจจะต้องมีการไปทำการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะคะ
เพราะว่าหลายที่โรงพยาบาลเตียงเริ่มเต็ม
ถามว่าฉันต้องเตรียมตัวยังไง
เพราะว่าโรงพยาบาลสนามจากภาพที่เห็นคือต้องนอนเตียงเรียงกันเยอะๆสภาพไม่ได้สบายอะ
เหมือนไปค่ายเป็นลักษณะแบบนี้นะคะโรงพยาบาลสนาม
ก็คือเป็นเตียงเรียงกันอยู่ในพื้นที่กว้างอะนะคะ
ห้องน้ำใช้รวมกันเราเคยบอกไปแล้วนะ
ตอนนั้นห้องน้ำมีประมาณก็ไม่พอจำนวนคนหรอก
ก็ต้องมีการต่อคิวจัดไปลงเวลากันไป
แต่ถามว่าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
คุณผู้ชมเตรียมโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ
เผื่อไว้เผื่อรู้จักใครเป็นโควิดสิบเก้าส่งให้เขา
หรือถ้าเกิดถึงคราวเราเราจะได้รู้เตรียมตัวถูก
นี่ค่ะอันดับแรกปลั๊กไฟสำคัญมาก
ที่ไม่มีอันนี้ย้ำก่อนนะว่าคือโรงพยาบาลสนามแต่ละที่เนี่ยสิ่งอำนวยสะดวก

แต่ถ้าเอาแบบเซฟจริงเกินดีกว่าขาด
คุณเอาปลั๊กไฟไปเลยค่ะชาร์จบงชาร์จแบตอะไรก็ว่าไป

อันดับที่สองของใช้ส่วนตัว
ของใช้ส่วนตัวนี่เป็นเรื่องสำคัญหลายคนบอกมือถืออย่างแรกก่อนเลยเรื่องส่วนตัว
ไม่ใช่สิคุณเอาพวกแปลงสีฟันแชมพูยาสระผมแชมพูยาสระผมครีมนวดนะ
สบู่ครีมทาผิวสบู่ล้างหน้าครีมทาหน้า
พวกนี้คือของใช้ส่วนตัวเอาไปเองอย่าไป

เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าเขาจะมีที่ให้กดอยู่ในใต้ฝักบัว

ผ้าเช็ดตัวก็ไม่มีผ้าเช็ดตัวก็ต้องเอาไปเองเหมือนกัน ใช่
และเนี่ยนะคะเขาบอกว่าของที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือประหลอด
อันนี้คือรุ่นพี่ที่ป่วยโควิดสิบเก้าแล้วเขาต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามเขาบอกมา
แต่ย้ำนะคะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมาตรการก็ไม่เหมือนกัน
แต่ถ้าเอาความสบายใจของเราเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาปลอดวัดไข้ไปเอง
เพราะว่าบางพื้นที่ใช้ประหลอดส่วนกลางแล้วก็ใช้การเช็ดแอลกอฮอล์เอาในการวัดอะไรอย่างนี้ อ๋อเพราะฉะนั้นแล้ว
ก็ต้องเตรียมไปนะคะรวมถึงแบตสำรองด้วยทิชชู่เปียกเนี่ย

ใช่ใช่ ก็ต้องใช้ทิชชู่เปียกนะคะ
อันนี้แก้เบื่อค่ะสิ่งที่ให้ความบันเทิงต่าง
เกมเกิมมือถือแท็บเล็ตดูหนังซีรีส์อะไรเอาไปให้หมดค่ะ
พิวเตอร์เล่นเกมเขาก็เอาไปยิ่งใหญ่มาแล้ว

ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ปิดตานอน
อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าจะเห็นว่าเขาก็มีการเปิดไฟ
ใช่แสงเข้าตลอดเผื่อใครนอนยากนะคะ

ยาประจำตัวค่ะบางคนมีแบบโรคประจำตัวที่ต้องกินยาแก้ไอ
ยาแก้เจ็บคอหรือว่ายารักษาโรคหงโรคหอบ
คือยาที่เราใช้เป็นประจำพกติดไปด้วยนะคะ
ขนมต่างก็ต้องเอาไปด้วย

ใช่ค่ะกาน้ำร้อนบวกถึงแก้วเพราะว่าบางคนติดกาแฟ

รวมถึงชุดชั้นในกางเกงในต่าง
แขวนเสื้อไม้หนีบรองเท้าเอาไว้ใส่เข้าไปในห้องน้ำเนี่ยนะคะ
และอย่าลืมตะกร้าด้วยนะคะเพราะว่ามันจะพรุงพลังนิดนึง

ไปอาบน้ำก็ถือตะก้าเดียวเข้าไปได้เลยนะคะ
เตรียมตัวกันนะคะไม่ได้เป็นการแช่งนะ
แต่ทุกคนต้องไม่ประมาทค่ะ